นี่ผมกำลังสอดส่องอยู่ในโลกโซเชียลว่ามีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้าง
มีเรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่ายูไลท์คลิปเด็ดนะครับ
เขาก็มีการแชร์โพสต์ของคุณนิกกี้สมสัย

แต่ว่าเขาแชร์ออกมาน่าสนใจมากเรื่องนี้
บอกว่าคนไข้ล้นตึกแฮชแท็ก
จนไม่มีที่นอนต้องปูเสือรักษากันแบบนี้

เจ้าหน้าที่ไม่พออุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เพียงพอนะครับ
และบอกความเจ็บป่วยคือสิ่งที่หลีกหนีไม่ได้
อยากทำบุญครั้งใดนึกถึงโรงพยาบาลท่าสองยางนะคะ
โพสต์ไว้เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนนี้เองนะครับ
ค่ะผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่แผนกจิตเวชโรงพยาบาลท่าสองยางจังหวัดตากนี่แหละ
เป็นเจ้าหน้าที่ที่สะท้อนปัญหาที่เจอออกมานะฮะ
ใช่ค่ะทั้งเรื่องของเจ้าหน้าที่ไม่พออุปกรณ์ก็ไม่เพียงพอด้วยนี่นะคะ
ก็ได้ข้อมูลบอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้านะคะมีคนไข้หลั่งไหลมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้จนแน่นห้อง
โดยเฉพาะเด็กสตรีคนชะลามีจำนวนมาก
บุคลากรก็ต้องทำงานกันอย่างหนักนะคะ
เฉลี่ยแล้วมีผู้ป่วยนอกก็คือผู้ที่เข้ามารับการรักษาเนี่ย
ไม่ได้พักค้างคืนประมาณกว่าสามร้อยราย
ที่มารอรักษาไม่รวมผู้ป่วยในที่พักอยู่อีกกว่าร้อยคนด้วย
รวมแล้วในแต่ละวันต้องให้การรักษาไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย คน
ขณะที่โรงพยาบาลแห่งนี้มีเตียงเพียงแค่หกสิบเตียงเท่านั้น
แน่นอนล่ะค่ะสัดส่วนมันไม่สมดุลกันแบบนี้
ต้องมีคนไข้ออกมารอนอกห้องแบบนี้
นายแพทย์ธวัชชัยยิ่งทวีศักดิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าสองยาง
บอกนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูฝน
มีคนที่ป่วยเป็นโรคเยอะมากโดยเฉพาะโรคปอดบวมเป็นในเด็กมากที่สุด
รวมทั้งโรคอุจจาระร่วงโรคไข้หวัดใหญ่ไข้รากศาสตร์
แล้วก็มาลาเรียมีค่อนข้างมากนะคะ
ซึ่งขณะนี้ฝนเริ่มหยุดถนนหนทางเริ่มเดินทางได้แม้ว่าจะลำบาก
ชาวบ้านเขาก็ต้องมารักษาตัวในอัตราที่มากกว่าปกติ
จนต้องเสริมเตียงอย่างที่เห็นเป็นข่าวนี้นะคะ
คือนอกจากเสริมเตียงแล้วคุณต้องเสริมเสือ
คือต้องมานอนบนระเบียงแบบนี้นะครับ
แล้วก็ในภาพที่มีการโพสต์เอาไว้
ก็คือเอาเสือมาปูเอาผ้ามาปู
ให้คนไข้ได้รักษาตัว
มีน้ำกงน้ำเกลือด้วยนะคุณนะในการ
มีถังออกซิเจนด้วยแหละเอามาปูที่เสือแบบนี้นะครับ
คือพอโรงพยาบาลบอกคนไข้เยอะมากนะครับ
จากผู้ป่วยที่เข้ามารักษาแล้วยังมีอัตราการเกิด
มากถึงปีละไม่ต่ำกว่า เก้าร้อย ลายในพื้นที่แห่งนี้
โรงพยาบาลขาดบุคลากรขาดเจ้าหน้าที่และเครื่องมือทางการแพทย์
อย่างเช่นเครื่องออกซิเจนแล้วก็เตียงคนไข้
ปกติทางต้นสังกัดก็ดูแลเราเป็นอย่างดีอยู่นะครับ
แต่จำนวนคนไข้มากขึ้นจนเรารับมือแทบไม่ไหว
อย่างไรก็ตามนะครับบุคลากรทุกฝ่าย
ก็ระดมกำลังกันในการทำงานในช่วงนี้อย่างเต็มที่เหมือนกัน

และแม้จะมีข้อจำกัดทั้งด้านสถานที่บุคลากรและอุปกรณ์ต่าง
แต่ทุกคนพยายามอำนวยความสะดวกในการเข้ารับการรักษาของผู้ป่วย

เรื่องของเลขบัญชีของธนาคารต่าง
ที่โรงพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่คนนี้เขาโพสต์มา

เพราะว่าเป็นเลขบัญชีของทั้งธนาคารกรุงไทยแล้วก็ธนาคารออมสินด้วย

นี่ฮะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง สี่ สอง สี่ หนึ่ง ห้า

โทรไปก็ได้ที่โรงพยาบาลท่าสองยังจังหวัดตาก
ก็ติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์

คุณคิดดูคนในโลกโซเชียลเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะครับ